พอดังปุ๊บโดนหาว่าเรื่องเยอะปั๊บทันที
นี่ไงสามีแห่งชาติคนใหม่ล่าสุดของวงการบันเทิงของเรา

เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะเขามีการแชร์ภาพที่
ระบุเงื่อนไขการเข้าหานุ่มฟิล์ม

ห้ามขอลายเซ็นนะห้ามเซลฟี่นะห้ามเปิดแฟลชถ่ายรูปนะห้ามดึงนะห้ามวิ่งตามห้ามแทรกแถว
รวมถึงห้ามส่งเสียงรบกวน
โอ้โหคุณอยากจะร้องกรี๊ดมันเยอะไปหมดทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ใช่ไหม
เท่านั้นแหละคุณโซเชียลลุกเป็นไฟเลยจ้า
ตอบกลับไปหานุ่มฟิล์มว่าโอ้โหดังไม่ทันไรเรื่องเยอะซะแล้ว
งานนี้เจ้าตัวขอออกมาเคลียร์เองเลยว่าเกิดอะไรขึ้นจะได้ไม่ต้องค้างคาใจกันไป
คือผมเข้าใจเข้าใจแฟนคลับนะว่าแบบ

เขาก็เป็นห่วงว่าแบบเราโดนไฟมากเขาก็เป็นห่วงเรื่องสายตาอะไรแบบนี้
แต่ว่าจริงแล้วสำหรับตัวผมคือไม่ได้มีกฎอะไรเลย
ทุกอย่างจะเซลฟี่หรือจะใช้แฟลตหรืออะไร

เขาคงเป็นห่วงแหละแต่ว่าอาจจะด้วยการใช้คำที่ไม่ถูกต้อง
มันก็เลยเกิดการเข้าใจผิดกันแต่ว่าอยากจะบอกตรงนี้เลยว่าคือ
เราเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนตั้งกฎขึ้นมา
เนาะ จริงๆก่อนอันนี้เราเคยโดนแฟนคลับรุมหรือแบบอะไรเห็น
เหตุการณ์ที่มันทำให้เราต้องตั้งกฎขึ้นมาไหม
มีบ้างแต่ว่าคือตัวผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ผมเข้าใจความรู้สึกของแฟนคลับนะคน
บางทีเราไปต่างจังหวัดแล้วแล้วเขาเขามีโอกาสครั้งเดียวในชีวิตที่จะได้เจอเราอะเขาเป็น
เป็นครั้งเดียวในชีวิตของเขาเขาก็อยากที่จะมาเจอจับมือหรือได้ถ่ายรูป
ถ้าเราทำให้เขาได้เรามีเวลาเราก็ทำเต็มที่นะฮะ
เอาล่ะก็คือเคลียร์แล้วว่าจริงแล้วเหตุเกิดทั้งหมด
ว่าห้ามนั่นห้ามโน่นห้ามนี่มาจากบรรดาแฟนคลับเขาเป็นห่วงฟิล์ม
ฟิล์มไปออกงานเดี๋ยวจะโดนอะไรบ้างเดี๋ยวดิฉันจะบอกให้ว่าห้ามอะไรนะ
ข้อแรกเลยเนี่ยห้ามขอลายเซ็นห้ามเซลฟี่ห้ามเปิดแฟลตถ่ายรูป
ห้ามดึงห้ามวิ่งห้ามแทรกแถวรวมไปถึงห้ามส่งเสียงรบกวน
เดี๋ยวนะคะทีมงานช่วยทำเป็นเพจข้างล่างด้วยนะคะ

กลัวจริงไปเจอฟิล์มไม่ทำตัวไม่ถูก เขามีภาพนี้ออกมา
บอกเห็นไหมว่าห้ามอะไรบ้างแบบนี้จริงแล้วฟิล์มบอกว่าไม่เกี่ยวหรอก
เพราะว่าจริงคนที่มาเจอเขาเนี่ยก็เหมือนแบบไม่ได้มีโอกาสจะมาเจอกันบ่อย
ฟิล์มก็เต็มที่กับแฟนคลับทุกคนอยู่แล้ว
แต่ว่าเอาจริงนะเนื่องด้วยว่าดารงดาราเนี่ยเขามีปัญหากันเยอะ
นอกจากดึงจับที่แขนแล้วเนี่ยมันมีส่วนอื่นไง
คุณสนยุคค่ะอยู่บนเวทีเป็นไงเป้าเนี่ยโอ้โหเกือบได้สัมผัสกันซะแล้ว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการแบบว่าระมัดระวังนิดนึง
การเป็นดาราผู้ชายเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่อันตรายนะคุณนะ

แต่ซันนี่บอกว่าถ้าทำกับผมนี่ยังไงดีซันนี่ก็ตอบแบบกวนตามสไตล์ของเขา
ว่าเดี๋ยวนี้ดาราชายก็โดนกันเยอะระมัดระวังตัวกันด้วย